ถ้าดิฉันร้องแล้วรับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จัก

ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน

ไม่ ดีกว่า ไป ฟังกัน ดูดีกว่ากำลังเคลิ้มเลยอะ เพลงนี้กำลังดัง
เพลงนี้เนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยค่ะ
บอกเลยว่าเพลงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน

เพลงฮิตระดับเรียกว่าร้อยสามสิบล้านวิวอะคุณ

ฮอตฮิตระเบิดระเบิดข้ามปีไปเลยนะครับ

หลังจากที่มีเว็บไซต์หนึ่งเปิดเผยจดหมาย
อ้างว่าเป็นผู้แต่งทำนองแล้วก็เนื้อร้องเพลงนี้
แต่กลับโดนกล้องนำไปขับร้องจนโด่งดัง
โดยไม่ให้เครดิตเลยสักนิดเดียว
แม้ก่อนหน้านี้จะพยายามติดต่อไปยังที่นักร้องชื่อดัง

จนต้องร่อนจดหมายผ่านสื่อแล้วก็ยืนยันว่า

ขณะที่ในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณก้องห้วยไร่
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีนี้
มีเพียงภาพที่เจ้าตัวถ่ายคู่กับน้องหมา
พร้อมข้อความว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีใช่ไหม

เหล่าแฟนคลับก็เข้าตามไปโพสต์ให้กำลังใจกันมากมายเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวของผู้จัดการคุณก้องห้วยไร่
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ยืนยันเลยว่า ไม่รู้จักกับคนที่แอบอ้าง

เพราะว่าเคยส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คของกล้องเมื่อนานมาแล้ว
ตอนนี้นะคะรอให้ติดต่อกลับมาอีกครั้ง
หากมีหลักฐานว่าเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้จริงเนี่ย

ไม่เช่นนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทั้งนี้นะคะผู้จัดการของกล้องก็ยืนยันอีกครั้งเลยว่า
เพลงดังกล่าวเป็นผลงานการแต่งของกล้องห้วยไร่เองจริง
คือคุณก้องเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า
บทเพลงเพลงนี้ไซส์ว่าซิบอร์ดทีมกันเนี่ย
เป็นเพลงที่เขาแต่งมาจากตัวเองล้วน

จากประสบการณ์ความรักของตัวเองนั่นแหละ
ใช่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้
มีคนกุขึ้นมาแบบนี้ต้องรอออกมาชี้แจงนะ

ถ้ามีหลักฐานจะไม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานจริงรอเลยคุณ
ใช่เพราะตอนนี้กระทบกับชื่อเสียงของคุณก้องห้วยไร่

ถ้าเป็นคนที่สติสมประกอบร้อยเปอร์เซ็นต์